ส่วนอันนี้ค่ะเป็นงานของชาวสวนพรหมคีรีที่นครศรีธรรมราช
เป็นงานที่จบลงแล้วอย่างสมบูรณ์ด้วยนะ แต่ว่างานนี้จริงๆ คืนสุดท้ายเขามีการประกวดเป็นเหมือนกับธิดาชาวสวน
สาวที่สวยที่สุดในพื้นที่ว่าอย่างนั้น แต่ทีนี้โมเมนต์หรือจังหวะที่เขากำลังจะประกาศผู้ชนะ ค่ะ
ไฟดับพลึบเลยทั้งงานเอาสภาพตอนประกาศผู้ที่ได้รางวัลเป็นยังไง

โปรดิวเซอร์เขามีการแซวสวยไฟดับ สวย จนไฟ ดับเลย สวยจนไฟมันช็ อตดับไปเลย
ก็เลยเป็นการประกวดที่แบบนี้แหละค่ะงามงามงามแบบมืด

ใช่ค่ะต้องใช้สปอร์ตไลท์หรือไฟจากมือถือนี่แหละช่วยส่องนะคะ

พิธีกรเองไมค์เมยใช้ไม่ได้ก็ต้องประกาศผลกันแบบใช้เสียงล้วนเนี่ยนะคะ
เป็นรางวัลธิดาชาวสวนพรมคีรีค่ะ

ช่วยส่องสว่างไปที่หน้าเวทีแบบนี้นะคะ
งานชาวสวนพรมคีรีสนามหน้าที่ว่าการอำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
มันเป็นช่วงที่กำลังจัดประกวดธิดาชาวสวนรอบตัดสินรอบสุดท้ายแล้วก็เป็นคืนสุดท้ายของงานด้วย
แล้วปรากฏว่าพอวินาทีที่พิธีกรกำลังจะประกาศผลรางวัลเอาไฟดับปุ๊บเลย
ทุกคนก็พร้อมใจการหยิบมือถือมาเปิดไฟส่องสว่างนะคะ
ก็เลยสามารถดำเนินงานกันต่อได้
ในที่สุดค่ะเนี่ยค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่เขามากู้เอ่อมากู้เนี่ยแล้วก็นำไฟสปอตไลท์มาเปิดเพิ่มแสงสว่างได้แล้วเนี่ยนะคะ
เขาก็เลยมีการดำเนินการกันต่อถึงแม้ว่ามันจะชะงักไปแป๊บหนึ่งก็ตาม
พิธีกรประกาศผลรางวัลอย่างเป็นทางการก็มอบรางวัลมงกุฎสายสะพายกันอย่างทุลักทุเลเนี่ย
ต้องใช้ไฟฉุกเฉิน มาช่วย ค่ะแต่ก็ถือว่างานผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ไฟ ฉุกเฉินมาใช้
สำหรับงานชาวสวนพรมคีรีเนี่ยมันห่างหายไปหลายปีแล้วด้วยเพราะว่าโควิด สิบเก้า ก็เลยไม่ได้จัดไงคะ
ปีนี้ผลผลิตชาวสวนในพื้นที่ไม่ออกตามฤดูกาลคนมีกำลังซื้อน้อยบรรยากาศก็ไม่ค่อยคึกคักเหมือนที่ผ่านมา

และนี่นี่คือคนที่ได้รางวัลนะคะเป็นอันดับหนึ่งเนอะ
แหมตอนไฟดับพรึบลงมาเมื่อกี้นางงนางงามหันมามองหน้ากันใหญ่เลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นยังไง ยังไง เออ จะยัง ไงดีค่ะ อ่า